ฝากฝั่งของคุณแม่ซึ่งรถทัวร์ลงไปหลายคันเลย
หลังจากที่คุณแม่ไปออกรายการโหนกระแส

เสียชีวิตโอ้โหโลกโซเชียลมีเดีย

แม่ นี่เป็นคำคำเดียวแต่มันมีความหมายว่า

เป็นเสียงเรียกที่คุณกระติกเคยเรียกแม่นะ
แล้วทีนี้คนในโลกโซเชียลก็ไปเรียกตามเลย

คุณแม่ย้ำว่ามันเป็นการสมมุติ
ในช่วงของการให้สัมภาษณ์มันเป็นรายการสด

และคุณแม่อธิบายอะไรต่อฟังเสียงคุณแม่เลยค่ะ
คุณแม่ใช้คำว่าสมมุติว่า
ตรงนี้ไม่ควรหล่นไปจากโซเชียลเลยแต่มันไม่มี
คุณแม่พูดกับพี่หนุ่มสมมุติว่านะ
น้องโมมีรายได้ต่อปีสมมุติละครปีละสองเรื่อง
ถูกไหมคะเรื่องละแปดแสนถึงล้านบาท ก็เป็นเงินเท่าไหร่ อะ ก็ สองล้านอะตีซะสองล้านปีละสองล้าน ก็คูณไปถ้าน้องโมมีชี
อีกสมมุติสามสิบปี ก็คูณไปเท่านั้นเอง
ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเอาเงินลูกหรือเอาเงินใครทั้งสิ้นยอม
พูดว่าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เงินน้องจะได้รับประมาณนี้
ถ้าคุณปอเขายอมยินยอมมันก็จบที่ศาลนั่นแหละ
แปลว่าตอนนั้นคือคุณแม่ยอมรับว่ามีอารมณ์กับการสัมภาษณ์
ใช่ใช่บอกตรงตรงว่ามีอารมณ์
เพราะว่าคือเอาก็พี่หนุ่มจะว่าคุณแม่ก็ช่างเถอะไม่เป็นไร
คือพี่หนุ่มเนี่ยบอกว่าคุณแม่ก่อนเข้ารายการ
คุณแม่เต็มที่เลยนะ หมายความว่าไง?
ก็คุณแม่ก็เต็มที่ไงนี่ไงแสดง
คุณแม่ไม่เคยเป็นคนมีอารมณ์ต่อพวกคุณใช่ไหมคะ
แต่พอพี่หนุ่มบอกคุณแม่เต็มที่เลยนะ
คุณแม่ก็มีอารมณ์เต็มที่เหมือนกัน
เพราะว่า มันหลายเรื่องปนกันมันมีมันมีเรื่องของ แอนนามีเรื่องอะไรนะอีกคนนึงอะ
ฮิปโปด้วยปนเข้ามาด้วย
นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่คุณแม่นพนิดานะคะย้ำว่าในรายการไง
ใช้คำว่าสมมุติสมมุติว่าเป็นรายได้ของลูกสาว
ที่จะได้ถ้าไม่เสียชีวิตหลังจากนี้ไปอีกสามสิบปี
คุณแม่บอกว่าคำว่าสมมุตินี้ไม่ควรหล่นลงไปในโลกโซเชียลมีเดีย
ทำให้แม่เนี่ยถูกถล่มหนักขนาดนี้แม่บอกแทบจะไม่มีที่ยืนอยู่แล้วนะคะ
โดยเฉพาะสิ่งที่โลกโซเชียลมองเห็นว่าคุณแม่เป็นคนเห็นแก่เงินมากกว่าชีวิตลูก
คุณแม่ยืนยันอีกครั้งค่ะแม่ไม่ใช่คนแบบนั้น
แน่นอนณวันเวลาที่ไปออกรายการคุณแม่อยากจะแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ในรายการก็เท่านั้นเองค่ะ